คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายังประสบกับปัญหาเรื่องของภัยแล้งนะครับ
ธุรกิจที่ต้องใช้น้ำมากอย่างโรงแรมรวมทั้งสวนน้ำเขาก็ใช้น้ำมากเหมือนกัน
แล้วก็ตอนนี้ก็มีการขานรับกับมาตรการประหยัดน้ำของภาครัฐนะครับ
มีการบริหารจัดการน้ำรวมทั้งมีการนำนวัตกรรมใหม่มาบริหารจัดการน้ำอย่างได้ผล
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านหลังสวนสยามคือแหล่งน้ำสำรองที่ขุดขึ้นมากักเก็บน้ำธรรมชาติ
ก่อนนำไปกรองน้ำจนสะอาดเพื่อใช้หมุนเวียนทะเลเทียมโดยไม่พึ่งพาน้ำประปา
จึงทำให้ทะเลกรุงเทพแห่งนี้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
การบริหารจัดการน้ำของสวนน้ำขนาด หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ตารางเมตรนี้
ได้วางระบบให้มีน้ำหมุนเวียนในสระ หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตร
พร้อมจัดตั้งห้องกรองน้ำ สาม จุด ที่กรองน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเติมน้ำเข้าสระในช่วงกลางคืน
และคุณภาพน้ำให้เป็นมิตรกับทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด
โดยเฉพาะการประหยัดน้ำจากแหล่งน้ำสำรอง
อย่างเราเองเราเป็นผู้ประกอบการแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย
เขาเรียกอะไรอะวิธีการเที่ยวของลูกค้าเนี่ยก็เปลี่ยนไป
เขาก็คาดหวังกับอะไรที่มันที่มันเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน
พวกเราเองก็เช่นเดียวกันเราจะทำงานยังไงที่อย่างที่บอกไปว่า
เป็นมิตรกับทรัพยากรซึ่งมันมีอยู่อย่างจำกัดนะคะ
โดยเฉพาะธุรกิจเราซึ่งมันต้องพึ่งพาน้ำจำนวนมหาศาลขนาดนี้
สวนสยามได้พลิกวิกฤตภัยแล้งจัดกิจกรรมช่วงสงกรานต์
ชูจุดขายเรื่องการประหยัดน้ำอีกด้วย
โดยตั้งเป้ายอดผู้ใช้บริการต่อวันไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน
นักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่สวนสยามค่ะ
เมื่อสาดน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ น้ำจะกลับลงสู่สระเช่นเดิม
ไม่ได้สูญหายไปไหนค่ะและจะถูกหมุนเวียนไปที่บ่อบำบัดน้ำอีกครั้ง
เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ นี่ก็คือแนวทางสงกรานต์ประหยัดน้ำของสวนสยามค่ะ

โดยโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทารา

เข้ามาใช้ควบคู่กับการออกโปรโมชั่น
เชิญชวนลูกค้าใช้น้ำอย่างประหยัด
จนสามารถลดการใช้น้ำของโรงแรมในเครือ
ที่มีห้องพักมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้องได้ถึงร้อยละสิบห้า
ค่ะ เราเลือกที่จะใช้นวัตกรรมใหม่ๆนะคะ
แล้วก็มีนโยบายในการประหยัดน้ำเยอะมากนะคะ
ส่วนนวัตกรรมเนี่ยมีตั้งแต่ ลงทุนในระดับที่ต่ำ
จนถึงลงทุนในระดับที่สูงนะคะ
ในแถบน้ำนะคะ หรือว่าการใช้เซ็นเซอร์
ลดการใช้น้ำได้ประมาณ สิบ ลิตรต่อ หนึ่ง นาทีขั้นต่ำนะคะ

จะติดตั้งแท้งเก็บน้ำเสียเพื่อนำไปบำบัด
ก่อนจะนำไปใช้ซ้ำด้วยการรดน้ำต้นไม้
ผู้บริหารโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทาราเชื่อว่า
การลนรงค์ประหยัดน้ำจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ลูกค้า

เพราะเป็นค่านิยมของนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่
หันมาซื้อหรือใช้บริการธุรกิจ
ที่ให้ความสำคัญในการรับผิดชอบต่อสังคม
และสิ่งแวดล้อมมากขึ้น กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน